ไม่รวยงวดนี้ก็ไม่รู้จะรวยงวดไหนแล้วสำหรับบ้านของพี่ชาคริสนะคะ
คือคุณแอนศรีภรรยาเนี่ยเขาโพสต์ภาพลูกชายตัวน้อยน้องโพ
ขณะกำลังเลือกลอตเตอรี่แผงใหญ่แผงโตคือไม่ได้เลือกแค่ใบสองใบคุณผู้ชม
แต่เนี่ยมาเป็นแผงใหญ่เลยนะคะให้น้องโคนเนี่ยเลือกนะคุณผู้ชม
อาจารย์โพนั่งทางในเลือกมาเน้นรวยรวยทุกคนนะคะ
พี่โพสายฮาหนึ่งขวบเก้าเดือนนิดๆจ้าอันนี้คุณแม่เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ
แฟนก็แห่คอมเมนต์บอกว่ามองไม่ชัดเลขไหนคะอาจารย์โพ
อ้าวงานนี้คุณผู้ชมสายเสี่ยงโชคไปซุมส่องกันเอาเองนะคะ
แต่คุณแม่บอกเอาไว้ว่าน้องโฟนเนี่ยอายุหนึ่งขวบเก้าเดือนที่สำคัญ
เพราะอะไรรู้ไหมทำไมแฟนถึงอยากรู้ว่าน้องโพจะเลือกเลขไหน
คือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องโพก็เคยให้โชคกับคุณแม่มาแล้ว
คุณแม่เนี่ยซื้อเลขวันเกิดของน้องโพแล้วก็ถูกรางวัลไปในงวดนั้น
แล้วล่าสุดนี่มาโพสต์รูปนี้อีกแฟนก็เลยตามกันยกใหญ่
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ยรอดูแล้วกัน
เป็นดิฉันก็น่าจะตามต่ออยู่เหมือนกันนะ
นี่คิดว่าซื้อมาขายต่อนะเนี่ยมาเป็นแผงอย่างนี้เลยนะคะ